ดูเรื่องการเมืองกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นหน้าตาของประธานและรองประธานสภาแล้ว เนี่ยนะคะครับ
สถานีต่อไปที่ต้องจับตาดูก็คือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งความคิดเห็นของบรรดานักวิชาการก็ออกมาค่อนข้างหลากหลายนะคะ
อย่างเช่นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ก็ให้ความเห็นบอกว่าการเลือกประธานสภาและรองประธานสภา
จะเป็นจุดชี้ทิศทางการเลือกนายกรัฐมนตรี
สิ่งที่จะต้องจับตาที่มาจากวันนี้ก็คือ
คะแนนงดออกเสียงที่มากกว่า เจ็ดสิบ เสียง
ซึ่งอาจจะกระทบกับการเลือกนายกรัฐมนตรี
แล้วก็มีคำแนะนำกับพักเก้าไกลด้วยนะคะ
บอกว่าให้ปรับยุทธศาสตร์และคุมคะแนนเสียงให้ดีนะคะ
รองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสรชัยค่ะ
อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ให้สัมภาษณ์กรณีในวันมุธมัธนอมธา
จากภักดิ์ประชาชาติรับเลือกให้เป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร
ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่ไม่ปกติ
สำคัญก็คือต้องหาคนที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย
เพราะโดยหลักการระบบรัฐสภาพักที่ได้อันดับหนึ่ง

แต่ในหลักระบบรัฐสภาก็ยังมีอีกหลายหลักการ

ต้องได้รับการยอมรับและการทำงานร่วมกัน
ซึ่งประธานสภาไม่ได้เป็นประธานสภาของพักใดพักหนึ่ง
แต่คือเป็นประธานของสอสอทั้งสภา
การทำหน้าที่ก็ต้องประสานงานกับทั้งวิบฝ่ายค้านวิบรัฐบาล
ในบางเรื่องก็ต้องประสานงานกับตัวสอสอด้วย
เพราะฉะนั้นการยอมรับก็เป็นเรื่องสำคัญ
รวมถึงประสบการณ์ของประธานสภา
เพราะว่าข้างหน้ายังไม่รู้ว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีจะจบลงยังไง
นอกสภาจะมีสถานการณ์ยังไงนะคะ
ประธานสภาที่เป็นที่อาวุโสเป็นที่ยอมรับ
จึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
ถึงแม้ว่าการเลือกนายกและประธานสภาจะไม่สามารถชี้นำได้
แต่สิ่งที่ประธานสภาจะทำได้ก็คือการอำนวยความสะดวก
และไม่อำนวยความสะดวกในการเลือกนายก
ดังนั้นประธานสภาและนายกจึงมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน
แล้วก็เป็นการชี้ทิศทางด้วยว่าการเลือกนายกจะออกมาในทิศทางไหนนะคะ
ส่วนตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งและสอง
ถือมีความสำคัญเพราะว่าในบางเวลาอาจต้องมาทำหน้าที่แทน
วันนี้ก้าวไกล แม้จะไม่ ได้ตำแหน่ง ประธานสภาคุณหมอปฏิพัฒน์แล้วก็ท
แต่ก็ต้องได้ตำแหน่งรองประธานสภาเพื่อขับเคลื่อนงานการเมืองที่อยู่ข้างหน้า
ก็ต้องอาศัยตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งในสามตำแหน่งนี้
สิ่งที่ต้องจับตานะคะจากการลงมติ เลือกรองประธานสภา
ก็คือคะแนนงดออกเสียงถึงเจ็ดสิบเจ็ดเสียงค่ะ
อาจารย์บอกว่าอาจจะส่งผลต่อการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นแผนซ้อนแผนหรือมีงูเห่าหรือไม่
เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้พักก้าวไกลปรับกลยุทธ์นะคะ
ว่าจะคุมคะแนนเสียงในพักร่วมยังไง
เพราะว่าถ้าหากปล่อยให้เป็นแบบนี้อาจมีการพลิกคั่วตั้งรัฐบาลได้ค่ะ
การเป็นประธานสภาเนี่ยไม่ได้เป็นประธานเพียงแค่ของพักใดพักหนึ่ง
แต่คือเป็นประธานของสอสอทั้งสภา
เพราะฉะนั้นพอเป็นประธานสอสอรัฐสภาเนี่ย
ในการทำหน้าที่ก็ต้องประสานงานกับทั้งวิปฝ่ายค้านวิปรัฐบาล
นะแล้วก็ในบางเรื่องก็ต้องประสานงานกับตัวสสเองก็มี
การมีประธานสภาที่เป็นที่อาวุโสและเป็นที่ยอมรับเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ
เพราะ เจ็ดสิบ เสียงเนี่ยถ้าเกิดมันไปปรากฏอย่างนี้ในวันที่เลือกนายกรัฐมนตรี
เสียงหายไปจาก สามร้อยสิบสอง นี่เขาเหลือ สองร้อยสี่สิบสอง นะ
แล้วถ้าเจ็ดสิบเสียงนี้ไปเติมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนี่ยกลายเป็นสองร้อย
คือเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งในสภาพผู้แทนราษฎร
วันเลือกนายกนี่ก้าวไกลต้องวางยุทธศาสตร์ใหม่แล้วนะครับ
จะคุมเสียงกันยังไงนะโดยเฉพาะในพรรคร่วมและโดยเฉพาะในพรรคเพื่อไทย
อีกท่านหนึ่งค่ะรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุธิยากร
นะคะก็วิเคราะห์อย่างนี้ค่ะบอกว่า
การที่เพื่อไทยเสนอนายวันมุธมัธนอมธา
เป็นประธานสภาถือเป็นการลุกคาดค่ะ
เพราะเป็นคนกลางที่พักก้าวไกลปฏิเสธไม่ได้
เนื่องจากมีความพร้อมทั้งคุณวุฒิวัยวุฒินะคะ
ซึ่งทำให้พักก้าวไกลอยู่ในภาวะจำยอมถอย
และการถอยของก้าวไกลครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ท่านบอกว่าอาจเป็นผลดีทำให้ได้จากสวที่มองว่า
ถึงจะเป็นพักเด็กแต่ก็รู้จักยอมถอยเหมือนกัน
ส่วนด่านต่อไปการเลือกนายกรัฐมนตรียังตอบไม่ได้

เพราะว่ายังมีเวลาอีก๑๐๑๕วันอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันได้
ก็เตือนพักก้าวไกลอย่าทำกระสุนลั่นอีก
หมายถึงอะไรก็ตามที่ทำให้คนเคลือบแคลงสงสัย
ว่ามีเจตนาอะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง

ต้องระมัดระวังทั้งตัวของนายพิธาทั้งสสก้าวไกล
แม้กระทั่งกองเชียร์ค่ะนะคะ
นอกจากนี้ก้าวไกลควรขอให้เพื่อไทยช่วยสนับสนุนอย่างสุดกำลัง
ตามสัญญาแล้วก็ต้องขยันทำการบ้านมากขึ้น
หันมาหาเสียงในสภาโดยเฉพาะเสียงจากสว.
ขยันประสานงานพูดคุยเจรจาลดท่าทีของตัวเองลงบ้าง
ก็เชื่อว่าจะได้รับชัยชนะในการเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
ขณะที่รองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุล
อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงมั่นใจค่ะ
ว่านายพิธาจะได้รับการเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน
แล้วก็จบการโหวตในครั้งเดียว
เพราะว่าถ้าหากนายพิธาไม่ได้รับเลือก
จะเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแน่นอนค่ะ
ทางฝั่งก้าวไกลทางฝั่งคุณพิธาเนี้ย
ต้องขยันทำการบ้านมากขึ้นและมีโอกาสชนะได้

คืออย่าคิดเพียงแค่ว่าสวผมมั่นใจ
ผมเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีนะครับ
ผมเชื่อว่าสวจะต้องโหวตตามแบบที่เคยโหวตเมื่อปีหกสอง

เหมือนเหมือนเด็กนักเรียนประเภทนักศึกษา

จึงจะชนะในการที่จะเลือกนายกรรมตรี

ก็คือต้องใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย
ในการที่จะพูดคุยกับทางสว
มือเนี่ยมือในสภาสำคัญสำคัญกว่ามือนอกสภานะณวันนี้นะฮะ

บอกก็ก้าวไกลดันอาจารย์วันนอร์ขึ้นนะครับ

เพดานการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
อย่าสร้างเงื่อนไขความขัดแย้ง

ต่อความสงบสุขของประเทศสวแสดงเจตจำนงเจตนารมณ์หลายครั้งแล้วนะ
ว่าเรื่องนี้มันจะนำไปสู่ความขัดแย้งเพราะฉะนั้นฝ่ายการเมือง
ควรแก้ปัญหาในสภาแล้วไปทำงานแก้ปัญหาปากท้องให้ประชาชนดีกว่า
สวรอฟังอยู่นะถ้ายังเดินหน้าต่อยิ่งเพิ่มเงื่อนไขไปเรื่อย
จะนำไปสู่ความขัดแย้งและทำให้สวไม่สบายใจมากขึ้น
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครับ